ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมจำคลิปของเสียแป้งที่บอกว่าโอ้โห
ไอ้วันปะทะกันกับตำรวจบนเขาบรรทัศน์แปดพฤศจิกายนเนี่ยตำรวจไม่ได้จะขึ้นมาจับนะ
ตำรวจตั้งใจขึ้นมายิงขึ้นมาฆ่า ยิงแบบ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า โอ้จะมาวิสามันเขา
โอ้โหตั้งหลายนัดคุณผู้ชมยังส่งข้อความมาสงสัยเลยว่ามันเป็นไปได้เหรอเสียแป้ง
ถ้าโดนยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า หลายนัดขนาดนั้นเสียแป้งยังรอดเหรอ
จุดที่เจอเนี่ยมันต้องมันต้องมีร่องรอยของหลุมระเบิดอะไรหรือว่ากระสุน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า บ้างสิ
เราได้คุยกับตำรวจชุดปะทะกับเสียแป้งในวันนั้นนะคะ ครับ
ตำรวจบอกว่าเปล่าเลยไม่ได้ใช้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ลองฟังดูหน่อยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกพรมพัฒน์สนิทศรีรองผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคเก้า
รักษาราชการแทนผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูทรภาคเก้า
ที่นำกำลังไปปะทะกับเสียแป้งบนเทือกเขาบรรทัศน์
เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะว่า ตัวเองเนี่ยเป็นคนนำกำลังตำรวจชุดแดนไทยห้าสี่สิบสองนาย
ขึ้นไปที่จุดซ่อนตัวของเสียแป้งตามที่ได้รับแจ้งจากสายข่าว
ตำรวจเดินป่ากันมาแล้วตั้งสี่วันครับมีตำรวจเจ็บ
เท้าอักเสบก็เลยพักแล้วก็ส่งชุดลาดตระเวนล่วงหน้า
ไปดูเป้าหมาย พอใกล้ถึงพื้นที่เป้าหมายประมาณห้าสิบเมตร
ตำรวจกำลังจะปีนหน้าผา สุนัขตัวหนึ่งวิ่งมาหาตำรวจ
ตำรวจต้องกระโดดลงจากความสูงห้าเมตรแล้วไปซ่อนตัวหลังต้นไม้ใหญ่และก้อนหิน
อืมจังหวะเดียวกันเลยค่ะเสียแป้งที่ตั้งแคมป์อยู่บนก้อนหินขนาดใหญ่
ซึ่งเป็นจุดที่ยุทธภูมิดีกว่าตำรวจที่เราเรียกกันว่าจุดสูงข่ม

หันไปเห็นสุนัขวิ่งมาหาตำรวจพอดี
เสียแป้งใช้ปืนยิงใส่ตำรวจก่อนนะคะ

ตรงกันข้ามกับข้อมูลที่เสียแป้งพูดในคลิปนะ

ตำรวจบอกไม่ใช่เลยมันตรงกันข้ามกันเลยเสียแป้งยิงใส่ตำรวจก่อน
ตำรวจก็เลยต้องยิงตอบโต้โดยใช้ปืนกลสั้นลำกล้องสั้น
และไม่ได้คิดจะวิสามันไม่ได้คิดจะขึ้นไปฆ่าเสียแป้งแน่นอน
ทีนี้พอมีการยิงตอบโต้กันเสียแป้งวิ่งหนีเจ้าหน้าที่ตะโกน หยุด
ตำรวจล้อมไว้หมดแล้วแต่เสียแป้งไม่หยุด
ยิงปืนเป็นชุดใส่ตำรวจอย่างต่อเนื่องเลยแล้วเจ้าตัวสะดุดก้อนหินล้ม
ปืนกระแทกต้นไม้แล้วก็หลุดเสียหายรองเท้าหลุดข้างหนึ่ง
เนี่ยตำรวจเก็บไว้หมดแล้วแล้วก็ไปตรวจดีเอนเอเรียบร้อยแล้ว
ว่าเป็นของเสียแป้งจริงจริงนี่ค่ะส่วนไอ้หมีหรือไอ้ดำเนี่ยค่ะ
ก็ตั้งชื่อใหม่เป็นเจ้าหมีนะคะตอนนี้มันร่าเริงดีเล่นกับทุกคน
ใครคิดถึงมัน เผื่อใครคิดถึงสุนัขตัวนี้
เดี๋ยวหลังสองทุ่มเดี๋ยวให้ฟังเพิ่มเติม

หวังว่าจะเห็นเจ้าหมีด้วย ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ